ข่าวดีของสาวกไทเทเนียมนะคะสำหรับพี่เดย์แล้วก็พี่ขันเงิน
กับการกลับมารวมตัวกับค่ายเพลงสนามหลวงนั่นเองค่ะ
จะเป็นไงติดตามพร้อมกันเลยนะคะ

รับประกันเลยว่างานนี้แฟนคลับได้ฟังข่าวดีแน่

คือที่มาที่ไปทำไมถึงได้มาสนามหลวงได้คะ

ใช่จริงเราอยากจะทำเพลงรักปอนมานานแล้ว
เป็นคอนเสิร์ตคืนสู่เย่าของทุกวง
เราก็เลยไปขอพี่นี่แหละ ว่าขอทำหน่อยนะ ก็เลยอะโอเคก็ทำเพิ่มเป็น ห้า เพลงเลยแล้วกัน
แอบไปเห็นมันมีวันหนึ่งที่ได้ไปเจอพี่พี่เว วันเกิดผมเนี่ยแหละครับ ก็มารวมตัวกัน อืม
เป็นไงบ้างคะแบบเพื่อน ก็ดีครับคบหน้าคบตามันมีความสุข
เดี๋ยวดูกันไปครับว่าเราก็ได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็ positive ก่อน
นั้นเราก็เราก็เจอกันบ้างครับก็เขามีคอนเสิร์ตผมก็ไปดู
อ๋อค่ะก็ยังเชียร์กันอยู่ แน่นอนครับแน่นอนค่ะ
จะมีโอกาสสามคนทำเพลงไหมคะอนาคตนี้ถามเผื่อ นี่ถามย้ำแล้วนะเนี่ย อยากขยี้นิดนึงอยากรู้
ครับก็มีนะก็ตอนนี้เป็นเชิงบวกครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาส
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายคือมันไม่ได้ง่ายที่ว่าเราจะแต่ว่าเราเป็นพี่น้องกัน
เพราะฉะนั้นความเข้าใจความให้อภัยมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอาว่าปัญหาอะไรที่ผ่านมาด้วยความเป็นเพื่อนแล้วก็มิตรภาพที่มีอย่างยาวนาน
ความให้อภัยมันมีกันอยู่แล้วนะคะก็รอติดตามผลงานดีเด็ดของไทเทกันได้เลยนะคะ